ย้อนอดีตประเพณีสงกรานต์
ร่วมสืบสานวัฒนธรรม
เชื่อมสัมพันธ์วิถีไทยวิถีพุทธ
ไปกับไทยรัฐทีวี สิบสามถึงสิบห้า เมษาย
ยนนี้ ทุกช่วงข่าว